ท่านผู้ชมครับล่าสุดนะฮะคือทั้งหมดอยู่นครศรีธรรม
ไปกับ ในแบงค์ มารู้จักกับคนหนึ่งที่มามาจีบเขา แบงค์ ลมกรดเนี่ย
หายไปกันหมดเลยจากบ้านที่นครศรีธรรมราชนะครับ
ท่านผู้ชมดูล่าสุดตรงนี้ก่อนนะฮะเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่ทำให้เห็นผู้ชายคนหนึ่งรูปร่างคล้ายในแบงค์
นี่ ไปโผล่อยู่แถว ใจกลางเมืองกรุงเนี่ยกรุงเทพมหานคร
คล้ายนะ ค่ะ นี่ฮะแล้วก็ไปเจอการใช้รถกระบะสีดำห้าประตูด้วยนะครับ
หลังจากที่ครั้งล่าสุดเราได้ข้อมูลว่าในแบงค์พร้อมกับบรรดาน้าหลานห้าคน
นะฮะหมายเลขทะเบียนกไก่คควายห้าศูนย์แปดหนึ่ง หนองบัวลำพู

พบว่ารถคันนี้ไปโผล่อยู่ที่แมนชั่นแห่งหนึ่งในซอยลาดพร้าวหนึ่งร้อยสามสิบนะฮะ
เป็นรถต้องสงสัยนะเพราะว่าเจอคนหนึ่งที่เป็นผู้ชายก็รูปร่างหน้าตาคล้ายกับในแบงค์นะครับ
คุณพัชรวรินผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะฮะ
แล้วก็ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดตรงนี้มานะครับทุกผู้ชมครับ
เดี๋ยวค่อยไล่กันดูใหม่นะ ดูมุมแรกก่อนนะครับเป็นลานจอดรถเยื้องแมนชั่นนะครับ
ที่คาดว่ากลุ่มพวกในแบงค์มาเข้าพักเนี่ย สิบสองนาฬิกาแปดนาทีวันนี้เลยนะฮะนี่ฮะ
นี่คือวันนี้เลยนะครับ ผู้ชายที่รูปร่างหน้าตาลักษณะคล้ายๆกับในแบงค์
เสื้อยืดสีเทา เดินมาที่ลานจอดรถ ในมือถือถุงขวดน้ำพลาสติกด้วย
ถ้าท่านใช้ไม่ใช้อย่างไรเนี่ยท่านมาพบเจ้าหน้าที่หรือว่ามาบอกกันได้นะครับ
ใช่ค่ะมาชี้แจงเลยนะคะเพื่อความบริสุทธิ์ใจด้วยเนาะ
เดี๋ยวขอภาพนี้อีกครั้งหนึ่งตอนที่ผู้ชายคนนี้เดินข้ามถนนมาแล้วใกล้กล้องให้มากที่สุดนะฮะ

เพื่อเอาไปเปรียบเทียบกับภาพที่มีชื่อในลมกรดอะ ค่ะ
หรือว่าในแบงค์อะ จะได้ลองดูซิว่าเออมันคล้ายกันไหมมันใช่ไหม อ่า
แต่ภาพวงจรปิดนี้เนี่ยคุณพัชรวรินไปได้มาเนี่ย เที่ยงวันนี้เลยนะฮะ

แต่คนคนทางขวาจะดูผอมกว่าไหมพี่อุ๋ยหรือยังไงหรือภาพมันไกลอะ
เราไม่แน่ใจว่าภาพซ้ายมือที่ญาติของคนที่เขาศูนย์หายไปเนี่ย
เขาบอกว่าคือในแบงค์เนี่ยมันคือภาพที่

หรือถ้าเกิดท่านที่เป็นผู้ชายเสื้อสีเทานี่นะขวามือนะ

ใช่ไม่ใช่อย่างไรก็ว่ามานะฮะ
ทุกผู้ชมครับอันนี้อันนี้ภาพหนึ่งนะฮะ
จากนั้นเนี่ยจะเห็น

นี่นะ วิ่งผ่านกล้องไป

หนึ่งในผู้ที่หายไปใช่ไหมหนึ่งในห้า
ใช่น้องฟอร์ดเนี่ยเป็นหนึ่งในห้าค่ะ

ที่คนที่คาดว่าเป็นในแบงค์เดินข้ามถนนเมื่อกี้

เหมือนภาพที่เคยเห็นน้องฟอร์ดดูตัวเล็กอะ

คนกลางเสื้อสีขาวเขียวอะนี่

อันนี้จะเห็นครึ่งตัว

แต่แหมมันสองเดือนเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า

วิ่งผ่านกล้องไปช่วง สิบสองนาฬิกาเก้านาที

มาขึ้นรถกระบะสีดำ

เวลาในกล้องวงจรปิดมันอาจจะไม่ตรงหรืออาจจะคลาดเคลื่อนกันบ้างนะ

เป็นที่น่าสังเกตนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่คือคนที่คาดว่าน่าจะเป็นนายลมกรดหรือว่าในแบงค์ใช่ไหม
บอกว่าน้องฟอร์ดเนี่ยวิ่งผ่านกล้องไปตอนเที่ยงเก้านาที
แล้วก็วิ่งกลับไปขึ้นรถกระบะสีดำ
ขอดูภาพให้สุดหน่อยได้ไหม นี่นี่

อ่าแล้วมันมีณขณะนี้เรามีแค่ตรงนี้นะ

แล้วมันก็จะเห็นรถกระบะสีดำที่เลี้ยวรถออกมาจากลานจอดรถ

ดูลองสังเกตช่วงที่รถผ่านกล้องวงจรปิด

คนขับรถกระจกฝั่งคนขับลง

แล้วจะเห็นเป็นผู้ชาย
นี่เขาใส่แว่นเหรอ ใส่แว่นตา
ตากันแดดแน่เลย แต่ไม่ใช่คนนั้นนะคนเสื้อเทาที่ที่เดินข้ามถนน
อันนี้ดูมีอายุกว่า ค่ะ ไม่ใช่แน่
แต่หลังจากที่รถเลี้ยวออกจากกล้องวงจรปิดไป
ผู้ชายเสื้อสีเทาที่คาดว่าจะคือในแบงค์หรือเปล่าเนี่ย
แบงค์ลมกรดเนี่ยเดินออกจากลานจอดรถ
อันนี้คือเดินเข้านะอันนี้คือเดินข้ามถนน
มันจะมีภาพเมื่อกี้ที่เราดูไปเมื่อกี้นี้ ที่เดินออกมาอีกรอบนึงใช่ไหมคะ
เสื้อสีเทาที่เดินออกมาจากลานจอดรถ
อันนี้คือช็อตแรกเดินข้ามถนนมาก่อนที่จะเป็นน้องฟอร์ดวิ่งถืออะไรบางอย่าง
ไปที่ลานเหมือนกัน แล้วรถคันนี้ก็ออกมา
แล้วหลังจากรถคันนี้ออกมาก็เป็นคนเสื้อสีเทาที่ที่เขาบอกว่า
คาดว่าน่าจะเป็นในแบงค์ลมกรด เดินออกมาเหรอ
แล้วมันจะมีอีกภาพหนึ่งใช่ไหมที่เห็นมุมไกล
ที่เดินมาจากมุมซ้ายไกลไกลหน่อยค่ะ เดินจากซ้ายไปขวาเลยแหละ
ถ้าเมื่อกี้เราก็เพลย์ไปแล้วนั่นแหละใช่ไหมอ่าไม่ใช่นะ
นี่ไม่ใช่มีอีกอันหนึ่งเอาลองทีมงานลองหาดูนะครับเจอแล้วบอก
แล้วมันก็จะมีรถสีดำเลี้ยวซ้ายออกจากซอย

อันนี้ นี่นี่นี่นี่ ก็แสดงว่านายคนนี้ไม่ได้ไปกับรถ
เป็นใครมันยังไงกันแน่เนี่ย ทุกผู้ชมครับพอ รถคันสีดำเลี้ยวซ้ายออกจากซอยลาดพร้าว
หนึ่งร้อยสามสิบแยกสองมุ่งหน้าเข้าถนนลาดพร้าวเนี่ยนะฮะ เวลาในวงจรปิดกล้องแต่ละตัวเวลามันอาจจะ
มันอาจจะต่างกันนะครับแต่ช่วงเที่ยงวันนี้นี่แหละนะฮะมันจะต่างนาทีกันบ้างนี่
จังหวะ เลี้ยวออกจากซอย นะครับ ลาดพร้าวร้อยสามสิบแยกสอง นะฮะ
นี่นะ แล้วก็จะขับออกไป เหตุการณ์ออกจากลานจอดรถเนี่ยมันจะสอดคล้องกับที่ทีมข่าว
ของเราได้ถ่ายคลิปวีดีโอเอาไว้ เป็นรถคันเดียวกันกระบะสีดำเชฟโรเลตคันนี้ที่ออกจากลานจอด
ผู้ชายใส่แว่นตาเป็นคนขับ ขับมาจอดรับผู้หญิง คือที่ขับมาจอดรับผู้หญิงเนี่ยมีแม่ค้าแถวนั้น
บอกว่ามาจอดรับอุสา อุ้ย ชื่อชื่อตรงเลยนะชื่อตรงกับคุณน้าของคุณฝนเนี่ยที่เป็นคนแจ้งอะ
แล้วก็ผู้ชายตัวอ้วน ซึ่งอาจจะคือในแบงค์หรือเปล่าเสื้อเทาหรือเปล่า แต่ในแบงค์เมื่อกี้ก็ไม่ได้เห็นขึ้นรถไปด้วย นั่นน่ะสิ
นั่นสิคะ หรือไปรับกันตรงไหน แล้วก็ขึ้นรถที่ทางออกด้านข้างของแมนชั่น ที่ไปเข้าพักนั่นแหละ
แม่ค้าในพื้นที่เล่าเมื่อวานเมื่อวันก่อนนะครับที่เราไปคุยด้วยนะครับบอกว่าช่วงก่อนเที่ยงเนี่ยเห็นน้องฟอร์ดกับน้องผู้หญิงสองคน
น้องผู้หญิงสองคนก็คือฟ้าใสกับรุ้งใช่ไหม แม่ค้าเขาบอกเห็นมาซื้อข้าวกับก๋วยเตี๋ยว ข้างๆซอยแมนชั่น ใช่ค่ะ
ซื้อใส่ถุงแล้วขึ้นไปกินบนห้อง ส่วนเมื่อวานช่วงก่อนเที่ยงเขาบอกเขาจำได้ เห็นเด็กคนนั้นคือน้องฟอร์ดแน่
มาซื้อน้ำกับผู้ชายลักษณะศีรษะล้านอ้วนๆคล้ายๆในแบงค์ ซึ่งคนนี้มาจ่ายเงิน แล้วเด็กก็ไม่ได้มีทีท่า ขอความช่วยเหลือ ค่ะ
หรือว่าหวาดกลัว หรือเหมือนหนีใครมาหรือถูกบังคับ จับตัวไว้ คือน้องดูปกติว่าอย่างนั้น
แม่ค้าในพื้นที่บอกว่า สองวันที่ผ่านมาเห็นคนกลุ่มนี้
อยู่ในซอยอยู่แถวนี้นี่แหละนะมาซื้อก๋วยเตี๋ยวซื้อข้าวซื้ออาหาร
แล้วขึ้นไปกินบนแมนชั่นซึ่งเขาพักกันอยู่ ดูแบบปกติเลย ไม่ได้เป็นแบบอุ้ยจับตัวมากักตัวไว้ ค่ะ
ทีนี้พอเราเอาภาพของกลุ่มคนเหล่านี้ให้แม่ค้าดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
เพราะว่าคุณกั้งพัชรวรินลงพื้นที่ไปแล้วได้ภาพเนี่ย
นอกจากกล้องวงจรปิดเที่ยงวันนี้นะ อ่าแล้วก็นี่ภาพตามข่าวเลยที่ว่าญาติเขาตามหา ค่ะ
เขาบอกนี่เขามีภาพอย่างนี้เนี่ย แม่ค้าบอกใช่ ใช่เลยเหรอ
ที่ว่าซื้อก๋วยเตี๋ยวซื้อข้าวซื้ออาหารวิ่งขึ้นลงแมนชั่น
แม่ค้าบอกใช่ เอาลองฟังเสียงหน่อย อุ้ย
เขาก็มาซื้อซื้อก๋วยเตี๋ยวเขาก็นั่งรอ

ใช่ แต่เราก็ไม่ได้สนใจไงใครเขาก็นึกว่าเขามาซื้อของปกติอะไรอย่างนี้
ไม่มีส่งสัญญาณเหมือนขอความช่วยเหลืออะไรไม่มีใช่ไหม
ไม่มีเราก็มองเฉยว่าเขาเออน้องมาซื้อน้ำมาซื้อของกินอะไรอย่างเงี้ย
น้องกั้งก็เลยไปถามทางแมนชั่นนะฮะ

เดี๋ยวผมขอตรวจสอบหน่อยว่าไอ้ภาพที่ได้มามันกล้องวงจรปิดเที่ยงวันนี้หรือว่าเที่ยงเมื่อวานนะ

วันไหนนะเดี๋ยวเราเอากล้องมาดูอีกทีก็ได้มันมีเวลานี่ใช่ไหม
อ่า มันมีเวลามีวันที่ไหม

ไปหาอันที่มีเวลามีวันที่หน่อยจะดูหน้าจอตรงนั้นเพราะภาพดูไปหมดแล้วนะฮะ
คือทางแมนชั่นเนี่ยบอกว่ากลุ่มคนในภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ยอ่านี่นี่ ยี่สิบเก้า ยี่สิบ
คือวันนี้ ใช่ค่ะ วันนี้นะน้องมิ้น เออแต่ว่าทางแมนชั่นเนี่ยบอกว่า
เรื่องราวต่างที่เกิดขึ้นของคนกลุ่มนี้เนี่ยเขาก็ไม่รู้เรื่องไม่รู้ข่าวหรอก

ถามว่าทางแมนชั่นทราบเรื่องตอนไหนเขาบอกรู้เรื่อง พร้อมๆกับตอนที่ตำรวจเนี่ยมาขอตรวจสอบที่นี่
เมื่อช่วงสิบเอ็ดโมงที่ผ่านมา เอ๊ะแต่วงจรปิดมันตอนเที่ยงแปดนาทีนะ
ก่อนจะขับรถออกไปกันตอนเที่ยงเที่ยงแต่ตำรวจมาเมื่อสิบเอ็ดโมงแล้วไม่เจอกันหรือยังไง
เดี๋ยวค่อยไล่ไปกันแล้วกันนะฮะท่านผู้ชมครับแต่เอาเป็นว่า ถ้าตามที่แม่ค้าเขาบอกเนี่ย
เขาบอกกลุ่มนี้ใช่ มาเข้าพักแล้วก็อยู่แถวลาดพร้าวซอยร้อยสามสิบเนี่ยฮะ
ช่วงเที่ยงนี้วันนี้ยังเจออยู่เลยแต่ตอนนี้ไม่เจอแล้วนะครับ
คือเรื่องราวนี้สำหรับใครที่ยังยังไม่ได้ตามกันมาว่าตกลงมันคือเรื่องอะไรยังไงแบบไหน
เรื่องมันเริ่มต้นจากที่ว่ามีญาตินะคะชื่อคุณน้ำฝนเนี่ยเขาโพสต์เฟซบุ๊กตามหาห้าชีวิตนี้
คุณอุสาที่หายไปเนี่ยคือน้าของเขา คุณอุสามีลูกสาวชื่อบีม
แล้วก็มีหลานชื่อรุ้งชื่อฟ้าใสแล้วก็ฟอร์ดห้าคนที่หายตัวไป
เรื่องเริ่มต้นจากว่าบีมไปทำงานที่ผับแห่งหนึ่งไปเจอกับผู้หญิงชื่อปลา
ปลาแนะนำแบงค์หรือว่านายลมกรดที่เขาคาดว่าน่าจะเป็นผู้ต้องสงสัยเนี่ย

คบกันเป็นแฟนในแบงค์เนี่ยก็ มาสนิทกับครอบครัวนี้
แล้วก็บอกเออมีให้ขายทงขายที่บอกว่าจะเอาไปเซ็นสัญญาเรื่องที่ดินจะพาไปรับเงินอ่า
เอารถตู้มารับทั้งห้าคนนี้คือคุณอุสาน้องบีมน้องรุ้งน้องฟ้าใส
และน้องฟอร์ดขึ้นรถตู้ไปครับโดยมีนายนพดลเป็นคนขับ
ส่วนในแบงค์เนี่ยขับรถของคุณอุสาตามออกมา
หลังจากนั้นไม่มีใครเจอหรือติดต่อทั้งห้าคนได้เลย
ญาติไปแจ้งความตำรวจก็ออกหมายจับนายนพดลคนขับรถตู้
ไปจับได้เนี่ยเก้ามิถุนายนนะคะที่พยาวนายนพดลก็ให้การบอกว่า
เขาขับรถตู้คันนั้นพาทั้งห้าชีวิตไปจริง
แต่พอไปส่งถึงจุดหมายปลายทางแล้วเนี่ยเขาก็ลง
เขาก็ลงเขาก็ไม่ได้ขับต่อเพราะว่าแบงค์มารับ

พดลบอกเขาไม่เกี่ยวข้องแล้ว
วันนี้เราก็เลยส่งคุณสุชาดาไปที่บ้านคุณอุสาค่ะ

ไปดูหน่อยว่ามันมีอะไรความเคลื่อนไหวยังไงที่บ้านบ้างไหม
ร้องไห้กอดประตูบ้านอยู่อะพี่อุ๋ย
เขาบอกเขาทนไม่ไหวแล้วเขาคิดถึงลูกเขาคิดถึงเมียเขา
เขาบอกว่า ผมมันไม่ชอบหน้านายแบงค์อะไรนี่ตั้งแต่แรกแล้วไม่ถูกชะตาเลย
แต่ลูกกับเมียรักมากแบงค์ชอบมาบอกว่ารวยบอกว่ามีเงิน
จะเรียกสินสอดเงินค่าแต่งงานกับน้องบีมเท่าไหร่ก็ให้พ่อกับแม่เรียกได้เลย ครับ
พ่อบอกพ่อไม่เชื่อแต่คุณอุตสาที่เป็นแม่น้องบีมเชื่อ
พ่อบอกว่านี่พอกลับไปอะแบงค์ให้ลูกสาวคือบีมโทรมายืมเงินผมหนึ่งหมื่นอะ
ผมเลยมั่นใจว่าอันนี้มันต้องมีอะไรแปลกแล้วแหละ
จุดประสงค์ต้องมีจุดประสงค์แอบแฝงแน่
ผมก็พยายามเตือนเมียเตือนลูกแล้วแต่ไม่มีใครเชื่อผมเลย
พฤษภาคมแบงค์ให้น้องฟ้าใสคือลูกสาวคนเล็กโทรมาหาแล้วบอกว่า
พ่อขอเงินเติมน้ำมันหน่อย หนึ่งพันห้าร้อย บาทตอนนี้อยู่สุราชแล้ว
เดี๋ยวพี่แบงค์จะขับกลับไปส่งที่บ้าน
แต่ก็ไม่มีใครกลับมาที่บ้านเลยค่ะ
โทรยืมตังค์ผมพันห้า บอกว่าจะกลับบ้าน ตอนนั้นก็บอกเขาอยู่สุราษฎร์ ผมดีใจรีบโอน ดีใจที่ให้เขาออกมาจากแบงก์อะ
แต่มันไม่กลับเสียใจทุกอย่างไม่รู้ทำอะไรไม่ได้
ตัวเราอยากให้เขากลับมาไหม อยากให้เขากลับมาส่งโดยดีไหมหรือยังไงไหม อยากสิครับ ใช่ใช่
ใช่ อยากกอดป้าใช่แล้วอยากฝากบอกพูด
อยากเจอลูกอยากเจอลูกอยากเจอลูก

ทีมข่าวเรายังได้คุยกับลุงของน้องบีมด้วยนะคะ
คุณลุงบอกว่าอันนี้คุณลุงพูดนะ
ผมว่าแบงค์อะไรเนี่ยต้องเป็นนักต้มตุ๋นแน่เลย
เพราะดูจากท่าทางท่าทีแล้วผมว่าเขาไม่ได้รวยจริง
แล้วตอนที่มาบ้านของอุสาเนี่ยคือลุงของน้องบีก็เป็นพี่ชาย
เป็นพี่เขยอะเป็นพี่เขยของคุณอุสานะคะ ครับ
บอกผมเห็นแล้วเนี่ยตอนเข้ามาที่บ้านเนี่ย
ก็จะเน้นพาผู้หญิงกับเด็กไปเที่ยวอย่างเดียวเลย
ก่อนหน้านี้ผมเคยพาลูกชายวัยสี่ขวบนั่งรถตู้ไปด้วยกันหนึ่งครั้งนะ
แต่ช่วงหลังไม่รู้ทำไมในแบงค์อะไรเนี่ยกีดกัน
คือให้ลูกชายผมไปได้แต่ไม่ยอมให้ผมไปด้วย
ผมเลยห้ามลูกไม่ให้มาอีกเลยเพราะว่าผมรู้สึกไม่ปลอดภัย
เมื่อกี้นี่เห็นภาพที่เขาเขียนอะไรสักอย่างบนกระดาษไหมคะ
ที่เป็นแบบมีสี่เหลี่ยมมีกากบาท
นั่นเขาวาดผังที่นั่งบนรถที่เขาเคยนั่งไปนะคะ
คือเหมือนผังจะเป็นผังนี้ตลอดเลยอะค่ะ
คนขับคือคือนพดล
ปลาเนี่ยจะนั่งข้างนพดลคือนั่งข้างหน้าข้างคนขับ
หลังจากนั้นแถวหน้าแถวแรกของรถตู้เนี่ยนะคะ แบงค์
จะเป็นคนนั่งติดประตูเลยเป็นคนเปิดปิดประตูทุกครั้ง
คนอื่นคือถ้าจะลงต้องผ่านแบงค์ก่อน
แล้วถัดจากแบงค์ก็คือบีมแล้วก็รุ้ง
เบาะกลางจะเป็นที่วางของ
ส่วนเบาะหลังก็จะเป็นน้องฟ้าใสน้องฟอร์ดแล้วก็คุณอุสาค่ะ
ปลานี่แฟนของคนขับรถตู้นพดล
แล้วก็เป็นคนที่แนะนำให้แบงค์กับบีมรู้จักกันด้วย
อุตสาห์เลยนะให้แฟนเตือนนะบอกว่าวางให้ดีผมว่าไม่ใช่

ป้าของน้องบีมซึ่งก็คือพี่สาวคุณอุสาค่ะ

ต้องมาล่อลวงต้องวางแผนมาตั้งแต่แรกแน่
เชื่อจำได้ไหมที่มีข่าวออกไปว่า
ให้ไปขายที่ดินน้องสาวฉันก็ขายจริงนะ
ขายไปหนึ่งแปลงมูลค่ากว่าสามแสนบาท
แถมไปยืมเงินเพื่อนอีกกว่าหนึ่งแสนบาท
บอกว่าจะเอาไปลงทุนกับในแบงค์คนนี้ด้วย

บอกให้ตัดไวไฟวงจรปิดต่างใช่ไหม

เขาตัดกล้องวงจรปิดไปเลยอะ
ที่ผ่านมาก็อย่างที่หลายคนพูดนั่นแหละ
แบงค์ทำตัวเหมือนเป็นคนมีฐานะ

แต่ก็ชอบเอาเงินของน้องฉันไปใช้จ่ายตลอดเลย

อย่างสิบสี่เมษายนเนี่ยอุสาน้องสาวโทรมาหาบอกว่า
เออเนี่ยช่วยดูแลต้นทุเรียนกับรถน้ำให้หน่อยนะ
แค่นี้เลยแล้วก็ไม่ติดต่ออะไรมาอีก
เลยเชื่อว่าคนชื่อปลาเนี่ย น่าจะเป็นนกต่อ
ล่อลวงให้น้องบีมไปเจอกับแบงค์
แล้วก็ทำให้เขาเหมือนมาตีสนิทเข้าหา
จนเขาคบกันเป็นแฟนแล้วก็ ค่อยวางแผนกันมาแบบนั้น
ตอนนี้คนที่ทุกข์ใจที่สุดเนี่ย
ก็คือครอบครัวของคนที่หายไปนะคะ
ได้คุยกับคุณแม่ของคุณอุสาค่ะยายของหลานเนาะ

ตามหาลูกตามหาหลานให้ยายที
ไม่รู้เลยว่าตอนนี้ลูกหลานยายเป็นยังไง
กินอยู่ยังไงปลอดภัยดีหรือเปล่าอะ
คือสองเดือนกว่าที่หายไปเนี่ยติดต่อมาครั้งเดียว

ทุเรียนให้หน่อยฝากดูแลรดน้ำให้ทีแค่นั้นเอง
ถ้าเกิดยังอยู่ด้วยกันแล้วอยู่ตรงแมนชั่นแถวกรุงเทพ

คือทั้งห้าคนนี้ที่ในแบงค์พาไปด้วย
ต้องรู้ข่าวแล้วนะผมว่าต้องรู้ข่าวบ้างสิ

เขาจะถึงขั้นแบบโอ้โหไม่ไม่ได้ดูทีวีไม่ได้
มีมือถือไม่เห็นอะไรเลยเหรอ

เขาต้องหนีออกมาต้องส่งสัญญาณอะไรได้บ้างใช่ไหม
เพราะแม่ค้าบอกเห็นวิ่งไปมาซื้อก๋วยเตี๋ยว

นั่นน่ะสิคะหรือมันมีมันมีเรื่องราวอะไรมากกว่านี้

ถูกบังคับข่มขู่อะไรหรือเปล่าอย่างนี้หรอ

ก็คุณฝนให้ข้อมูลใช่ไหมว่าตอนที่ทั้งห้าคนอยู่บนรถตู้

ทุกผู้ชมครับเดี๋ยวตามคุณสุชาดาหน่อย
คุณสุชาดาผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ยังอยู่ที่นครศรีธรรมราชนะครับ
ไปที่สนสพท่าสารานี่เป็นท้องที่คดีหลักนะฮะ

แล้วก็ไปเจอรถตู้คันที่นายนพดลเนี่ย
ขับมารับทุกคนแล้วก็หายไปเนี่ยนะฮะ
ตอนนี้จอดเป็นรถของกลางอยู่ที่โรงพักนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็มาตรวจสอบเรื่องของ
พยานหลักฐานต่างวัตถุพยานต่างนะครับ
ลายนิ้วมือตามประตูนะครับ

เกาะกลางอ่าเบาะกลางนะครับจะมีรอยฝ่ามือของคนเนี่ย
เกาะอยู่บนเบาะนะฮะตามประตูก็มีร่องรอยเต็มเลยนะฮะ
นี่รอยฝ่ามือต่างนะครับ
รอยนิ้วมือคล้ายนิ้วมือเด็กนะฮะ
เพราะว่ามีเด็กไปด้วยหลายรอยเลยนะครับ

นี่ฮะ
สติ๊กเกอร์ของกองทัพภาคที่หนึ่ง

ปีหกสามถึงปีหกสี่เขาออกให้ปีต่อปีนี่ ค่ะ
อีกใบหนึ่งเป็นสติ๊กเกอร์สีเหลืองบัตรผ่านเข้าออก

แต่เป็นอายุคือปีหกหนึ่งถึงปีหกสอง

แต่หมายเลขทะเบียนในสติ๊กเกอร์เนี่ย
ไม่ตรงกับหมายเลขทะเบียนของทะเบียนรถตู้นะฮะ

พันธุ์ตำรวจเอกต่อศักดิ์สารีรัฐ

บอกกับคุณสุชาดาผู้สื่อข่าวของเรา
ยืนยันว่าตำรวจเนี่ยไม่ได้นิ่งเฉย
ตั้งแต่ได้รับแจ้งความจากญาติของคนที่หายไป
รับเรื่องติดตามเรื่องตั้งแต่วันแรกเลย
ตำรวจเนี่ยตามตั้งแต่วันแรกแล้วก็สืบสวนจนพบว่าในแบงค์
กับพวกรวมทั้งบุคคลที่หายไป
ไปใช้ชีวิตร่วมกันเที่ยวด้วยกัน
ไปไหนมาไหนด้วยกันหลายครั้งหลายจุดที่ไปแกะรอยได้
ซึ่งก่อนวันที่ยี่สิบสองเมษายนในแบงค์กับครอบครัวที่หายไป
ไปพักที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในอำเภอท่าสารา
จากนั้นก็มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพแล้ววนเวียนอยู่ในกรุงเทพ
บางวันไปเที่ยวพัทยาชนบุรี
รถกระบะของอุสา แบงค์เนี่ย
เอาไปจำนำอยู่ทางภาคเหนือ
โดยมีหนังสือยินยอมเป็นลายเซ็นของอุตสาหเจ้าของรถ

ส่วนนายนพดลคนขับรถตู้ตำรวจไปจับตัวได้ที่พยาว
ตอนที่นพดลไปงานศพแม่ตัวเอง
ซึ่งช่วงนั้นในแบงค์กับหลานเนี่ย

แบงค์ขับรถตู้พาทั้งหมดไปเที่ยวที่เชียงใหม่ด้วย

แบงค์กับนพดลทะเลาะกันเรื่องเงินค่าจ้างเงินค่าเช่ารถ
รวมถึงเรื่องเงินที่แบงค์ยืมญาติของนพดลไปแล้วไม่ยอมคืน
นพดลเขาก็เลยถอนตัวแยกวง
โดยที่เขาบอกว่าเขาก็ไม่รู้ว่าปลาหรือว่านางบังออน

ยังร่วมทางไปกับในแบงค์ต่ออีกหรือไม่
อันนี้ตำรวจบอกนะฮะ อย่างไรก็ตามนะครับ ค่ะ
ตำรวจเชื่อว่าจนถึงขณะนี้ที่ในแบงค์พาห้าชีวิต
ไปนู่นไปนี่ เปลี่ยนสถานที่ไปเรื่อยเนี่ย
ทั้งหมดยังมีชีวิตอยู่เดี๋ยวต้องสืบสวนต่อว่าทั้งห้าคนเนี่ย
เต็มใจไปกับในแบงค์อยู่กับในแบงค์หรือไม่
ถ้าจับในแบงค์ได้ความจริงทุกอย่างจะปรากฏ
โดยคดีนี้นะครับตำรวจสพท่าสาราขอสารอนุมัติ
หมายจับในแบงค์ แล้วก็พวกคือนายนพดล
กับนางสาวบังออนหรือว่าปลา ในข้อหาพรากผู้เยาว์เด็ก
อายุไม่เกินสิบห้าปีไปเสียจากบิดามารดาหรือผู้ดูแล นี่นะฮะ ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ
ตัวในแบงค์เองก็เคยถูกดำเนินคดีในข้อหา
ร่วมกันช่อกงมาแล้ว ท่านผู้ชมครับเราได้ภาพ
กล้องวงจรปิดที่บ้านของคุณอุสา นี่นะฮะสามมีนาคมหกหก
นาฬิกาเก้านาที รถตู้สีขาวคันนี้นพดล
เป็นคนขับมาที่บ้านของอุสาแล้วจะเห็นในแบงค์เห็นอุสา
เห็นบีมเห็นปลา เห็นยาซูมินลงมาจากรถตู้
แบงค์ก็นี่ฮะลูกศรชี้อยู่นะไปนั่งอยู่หน้าบ้าน
มีบีมยืนอยู่ด้วย นพดลก็ลงจากรถมา นี่เป็นช่วงแปดนาฬิกาสิบ
นาทีนะฮะ นี่นพดลลงมาแล้ว นั่งอยู่กับแบงค์ที่หน้าบ้าน
แล้วมานั่งคุยกันโต๊ะตรงนี้นะฮะม้าหินตรงนี้นะฮะ
ที่เหลือก็อยู่ที่บ้านนะแล้วเก็บของขึ้นรถ
ก่อนจะออกจากบ้านไปตอนเก้านาฬิกายี่สิบสามนาที
จากนั้นภาพจากกล้องวงจรปิด วันเดียวกันนะครับสามมีนาคม
ที่ผ่านมา สิบห้านาฬิกายี่สิบสามนาทีอันนี้ช่วงบ่ายแล้ว
จะเห็นรถตู้คันสีขาวคันนี้กลับมาที่บ้านหลังนี้อีกครั้งหนึ่ง
บ้านของคุณอุสา แล้วทุกคนก็ลงมาจากรถตู้ ค่ะ
แล้วก็เข้ามาอยู่ที่บ้าน
โดยตัวในแบงค์ก็จะนั่งอยู่หน้าบ้านกับนายนพดล
จะเป็นแบบนี้ อยู่ตลอดเวลา จะนั่งกันอยู่หน้าบ้าน
จากนั้นทุกคนก็เดินเข้าเดินออกบ้านมานั่งที่โต๊ะมานั่งตรงนี้บ้าง
แล้วก็กลับขึ้นรถตู้ ออกจากบ้านไปอีกครั้ง
ตอนสิบหกนาฬิกาห้าสิบหกนาที

ใช่เมื่อกี้ฟอร์ดก็ดูผอมอยู่นะ

ไม่ค่อยเหมือนในรูปภาพนิ่งแต่ส่วนสูงก็ดูต่างจากภาพวงจรปิดล่าสุดในกรุงเทพอยู่นิดหน่อย

ออกไปอีกนะนี่ออกไปอีกตอนสิบหกนาฬิกาห้าสิบหกนาที
ค่ะ คุณอุสาก็ไปด้วย
จากนั้นมีภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะอีกสามวันต่อมาหกมีนาคมหกหก
ช่วงเย็นนะครับสิบหกนาฬิกาห้าสิบสองนาที
นี่จะเห็นแบงค์นี่มาที่บ้านของอุสาอีกครั้ง

ส่วนใหญ่จะเน้นเดินนะแบงค์เนี่ยบางทีก็นั่งอยู่ข้างหน้า
เดินเข้าเดินออกมานั่งคุยอยู่ที่ม้านั่งหน้าบ้าน

แล้ววันนี้หกมีนาคมเนี่ยทั้งหมดก็ พากันขึ้นรถ ออกจากบ้านไปอีกครั้ง
ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาที
นี่เห็นไหมฮะ เดินมากันแล้วมาเจอกันแล้วก็ไปอีกแล้วนี่รถตู้คันสีขาวอีกแล้ว

ผ่านไปอีกสองวันนะครับแปดมีนาคม
สองพันห้าร้อย
นี่เช้าเลยฮะเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที
รถตู้สีขาวคันนี้มาจอดที่บ้านของอุสา
แล้วนพดลแบงค์บีม แล้วก็มียาซูมินนี่เพื่อนของน้องบีมนะ

อันนี้ตอนเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีที่มาถึงนะ

พอลงมาจากรถแล้วก็นู่นแล้วฮะ
กลับขึ้นรถกันอีกครั้งหนึ่ง
ตอนแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
ซึ่งตอนออกไปในครั้งนี้เนี่ย
จะเห็นอุตสาสวมเสื้อสีเขียว
เดินขึ้นรถตู้ไปกับเขาด้วย
นี่กล้องวงจรปิดของที่บ้าน คุณอุสา

แต่ช่วงนี้อาจจะยังไม่ได้บอกให้ตัดหรือเปล่าหรือมันอาจจะมีตัวหน้า
บ้านอยู่ แต่ในบ้านอาจจะไม่เห็นแล้วหรือยังไง

แต่มันทำให้เห็นว่าเขาไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดนะ

แต่ก็ถ้าฟังจากญาติญาติเขาก็บอกไงว่า
อุสากับบีมเนี่ยก็เชื่อแบงค์มาก

แต่ว่าสุดท้ายเขาหายไปสองเดือนกว่าไง

มีนาคมนี่คือวันนี้นะฮะ
นาฬิกาสิบนาทีมาอีกแล้วฮะนี่มาอีกแล้ว
มากแบบ นี่ถ้าไม่เห็นเวลาหรือวันที่เหมือนภาพฉายซ้ำอะ

ไม่รู้เลยวันไหนคือวันไหนเพราะมาแบบนี้เกือบทุกวัน
จอดที่เดิมเลย รถตู้คันนี้
แล้วแบงค์ก็ลงมาจากรถเป็นคนแรก
ก่อนที่นพดลจะลงตามมา
นี่ไงเหมือนที่พี่เขยของคุณอุสาบอกไงว่า
ตำแหน่งที่นั่งในรถตู้มักจะเป็นแบบนี้เสมอ
คือแบงค์จะนั่งติดประตูเป็นคนเปิดปิดประตู

แล้วก็มีปลาด้วยนะฮะบีมด้วยนะครับ

จนเก้านาฬิกาสิบนาทีนั่นแหละ

แล้วก็ขึ้นรถกันนะครับ

ที่จับภาพได้ในกล้องวงจรปิดและที่เจอถูกไหมคะ
ถูกต้องแล้วทั้งห้าคนก็หายไปเลย

คือภาพจากกล้องวงจรปิดของคุณอุสาเนี่ยมันจะมีถึงแค่วันที่สิบสามมีนาคมนะฮะ
เพราะว่าในแบงค์เนี่ยเขาสั่งให้คุณอุสาเจ้าของบ้านเนี่ย
ดึงปลั๊กกล้องวงจรปิดออก โดยที่ ในแบงค์ ไม่รู้ว่า
มันคือ คือมันดึงปลั๊กออก ตอนที่ออกจากบ้านไป
วันสุดท้ายครั้งสุดท้ายเนี่ยเขาคิดว่าดึงออกแล้วมัน
เพราะฉะนั้นดึงออกมาเปิดดูก็ดูได้ นี่เขาไปกู้มา
ไม่ใช่ว่าดึงปลั๊กออกปุ๊บไอ้วันเก่าเก่าที่ผ่านมาก็
หายไปเลยแบบนั้น เลือนหายไปวันต่อไปก็บันทึกไม่ได้อะไรอย่างนี้
ค่ะ นี่ อันนี้คือวันวันวันแรกสุดของการหายไปนะ ภาพในขวามือเนี่ยนะ ค่ะ
ขึ้นรถตู้วันนี้รวมพลกันแล้วก็หายไปเลยนะฮะคือสิบสองมีนาคม
ช่วงเก้านาฬิกาสิบนาทีที่รถตู้สีขาวคันนี้ออกจากบ้านไป
เราได้ข้อมูลข้อมูลชุดหนึ่งมาซึ่งทำให้หลายคนยิ่งฟังยิ่งเป็นกังวล
เป็นข้อมูลจากอดีตคนขับรถที่เคยพาในแบงค์ลมกรด
ไปหาผู้เสียหายคนอื่นนะย้ำว่าผู้เสียหายคนอื่น
ที่ไม่ใช่ครอบครัวของคุณอุสาเนี่ยเพื่อไปรับไปกินไปเที่ยวตามสถานที่ต่าง
เขาบอกว่าอ๋อในแบงค์คนนี้มีประวัติค้ามนุษย์นะ
มีประวัติค้ามนุษย์มาก่อนหน้านี้หลายปีแล้ว
เคยหลอกเหยื่อไปขายได้เนี่ย หัวละห้าหมื่นหกหมื่นบาท
หลอกไปขายหลอกไปขายและที่สำคัญอันนี้ก็ไม่รู้ว่าจริงเท็จยังไง
ให้ข้อมูลแบบนี้นะคะครับแบงค์คนนี้เคยขายภรรยาตัวเอง
เพื่อเอาเงินที่ได้หลบหนีข้ามไปยังประเทศเพื่อนบ้าน
ตอนที่โดนหมายจับคดีช่อโกง หลายคนฟังเลยบอกอุ้ยตายแล้ว
แล้วทั้งห้าชีวิตตอนนี้อยู่ยังไงเนี่ยเขาจะเขาจะโดนเอาไปขายต่อหรือเปล่า
ค้ามนุษย์ไหมหรือยังไง ต้องถามคนที่ดูแล้ว
ดูน่าจะสนิทหรือน่าจะรู้จักในแบงค์ดีกว่าครอบครัวคุณอุสา
ใครฮะ อ๋อ นพดลไงคะ ก็เขาเป็นคนขับรถพาไปนู่นไปนี่ไปไหนตลอด
และเป็นคนขับมารับทั้งห้าคนวันสุดท้ายที่ญาติญาติเห็นด้วยถูกไหมคะ
นพดลเคยถูกจับไปรอบหนึ่งแล้วแล้วก็ได้รับการประกันตัวไปแล้ว
แต่เนื่องจากตอนนี้มันยังไม่มีข้อมูลอะไรที่มันมากไปกว่านี้เลย
ตำรวจสพแม่ใจจังหวัดพยาวก็เลยเชิญตัวนายนพดล
และภรรยามาให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกครั้งค่ะ
นพดลก็เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะว่า
เขาเนี่ยทำงานอยู่พัทยาที่ชนบุรีทำมายี่สิบกว่าปีแล้ว
แล้วปรากฏว่ามีอยู่วันหนึ่ง
ติดต่อมาขอเช่ารถคือเขาขับรถเช่าไง
ก็ติดต่อมาขอเช่ารถบอกจะพาคนในครอบครัวไปเที่ยวช่วงปิดเทอม
ซึ่งก่อนหน้านี้แบงค์เคยมาใช้บริการเช่าเหมารถตู้ไปเที่ยวตามสถานที่ต่างอยู่เป็นประจำ

ทีนี้จังหวะระหว่างพาเที่ยวกันอยู่ สามสิบ เมษายนค่ะ
มีโทรศัพท์มาจากทางบ้านที่พยาวว่าคุณแม่เขาเสีย
เขาก็เลยบอกว่าเขาต้องขอกลับไปจัดการงานศพให้แม่เขาก่อน
แบงค์และครอบครัวอุตสาก็เลยบอกว่าโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวไปด้วยกัน
ก็เลยตามคุณนพดลเนี่ยกลับไปที่บ้านด้วยที่พยาวอะ
ส่วนในแบงค์เนี่ยก็เปลี่ยนมาเป็นคนขับรถตู้
พาครอบครัวทั้งห้าคนครอบครัวคุณอุสาเนี่ยไปเที่ยวกันเอง

แบงค์กับผู้สูญหายทั้งห้าคนเอารถมาคืนนพดล
บังเอิญเป็นจังหวะเดียวกันเลย
ที่ตำรวจตามมาจับตัวนายนพดล
จำได้ไหมที่โดนข้อหาช่อโกงอะครับ
ตามมาจับข้อหาช่อโกง
เป็นหมายจับที่ศาลจังหวัดอุดรธานี
แบงค์แล้วก็ครอบครัวคุณอุตสาเลยบอกว่า
เออ เดี๋ยวตามไปเคลียร์เรื่องคดีที่อุดรธานีด้วย
ก็ไม่รู้ว่าเขาสนิทกันขนาดไหนก็ขนกันไปเนี่ยสรุปแล้วเจ็ดคน ไปที่ศาลจังหวัดอุดรธานีไปเคลียร์เรื่องคดีต่างๆนานา
พอเคลียร์เสร็จก็ขับรถพากันกลับมาที่พยาว

แล้วก็ครอบครัวคุณอุตสาทั้งห้าคนที่ตัวเมืองจังหวัดพยาว

พดลบอกเขาไม่ได้ติดต่อกับแบงค์
หรือถึงพยายามติดต่อก็ติดต่อแบงค์ไม่ได้อีกเลย

สักพักหนึ่งญาติของคุณอุสาก็แจ้งความนพดล

แล้วเขาก็โดนจับที่พยาวอีกรอบนึง

ซึ่งเขาบอกเขาขอยืนยันตรงนี้ว่า

ของผู้สูญหายทั้งห้าคนเลย
เขาเป็นแค่คนขับรถรับจ้างไม่รู้อะไรทั้งนั้น
ทีมข่าวก็เลยถามว่าแล้วที่บอกว่า
ทั้งห้าคนถูกปืนจี้อยู่บนรถ
ก็เลยทำให้หวาดกลัวไม่กล้าลงมา
เรื่องจริงไหม ฟังเขาตอบนะคะ บอกหูเหลี่ยมหูล้าวเนาะ คือของคนห้ามจ้างเนาะ แต่ว่าถามหูจักกับมูอุตสาหก็ได้จักตั้งแต่ต้นเลยเออเขาไปคุกกี้กันดู เพื่อเขา หลุดปลาไปไหนเขาไปเนาะ
ท่านผู้ชมครับเราได้สัมภาษณ์
คนที่เขาออกมาแฉเรื่องราวของในแบงค์นะฮะ ค่ะ
เขาบอกว่าแบงค์เนี่ยอ้างว่ารู้จัก
สนิทกับผู้ใหญ่แล้วก็เสทหารหลายคน
ถ้าใครมีปัญหาเนี่ยแบงค์จะยื่นมือเข้าช่วยเหลือ
อ้างว่าเคลียร์ได้ทุกอย่างแต่ต้องมีค่าดำเนินการนิดหน่อย
สุดท้ายก็ถูกหลอก เหยื่อบางคนเนี่ยถูกหลอก
เอาเงินไปลงทุนศูนย์เงินเป็นแสนก็มี
ต้องบอกว่าไม่ธรรมดา
เราได้คุยกับเอ็มนะฮะ
เอ็มนี่เป็นหนึ่งในผู้เสียหายที่ถูกแบงค์หลอกนะครับ
เอ็มบอกว่าเมื่อห้าปีที่แล้ว ได้รู้จักกับแบงค์
ซึ่งตอนนั้นเอ็มเนี่ยมีปัญหาส่วนตัวเกี่ยวกับเรื่องครอบครัว
นี่แหละเป็นคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเอ็มไม่เรียกร้องเงินทองอะไรเลย
แต่เขาเชื่อว่านั่นน่าจะเป็นขั้นตอนแรกเข้า คือแบบตีสนิทแบบบริสุทธิ์ใจก่อน
พอสนิทกันได้สักพักนึงแบงค์มาบอกเอ็มว่า มีปัญหาเรื่องเงินขอยืมเงินหน่อย
ด้วยความที่แบงค์เคยช่วยเหลือครอบครัวของเอ็มมาก่อน
เอ็มก็ตัดสินใจช่วยเหลือแบงค์โดยการให้ยืมเงินทีนึงก็หนึ่งหมื่นบ้างสองหมื่นห้าบ้าง
แต่ยืมหลายครั้งจนยอดเงินเนี่ยรวมเป็นเงินทั้งสิ้นแสนกว่าบาท
แล้วแบงค์ยังมาขอซื้อรถยนต์ต่อจากเอ็มด้วยนะฮะโดยบอกว่าเดี๋ยวจะ เอาไปผ่อน
จากนั้นเหตุการณ์ก็เริ่มระแคะระคายนะครับโดยเอ็มเนี่ยบอกว่าพฤติกรรมของแบงค์เนี่ยมันดูเหมือนอาจจะ
เป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าก็คือวันที่แบงค์เนี่ยมาบอกว่าเดี๋ยวจะเอาเงินมาคืนให้นะ
ตอนนั้นก็เอาเช็คเงินสดมาให้หนึ่งแสนบาท
สุดท้ายพอเอ็มไปขึ้นเงินเช็คเด้งครับ
เอ็มก็เลยโอ้โหแน่นอนแล้ว

ตอนที่เอ็มมีปัญหาทางบ้านทางครอบครัวยอมรับว่า

พฤติกรรมของแบงค์นะครับเอ็มบอกว่าเท่าที่ทราบ เวลาใครมีปัญหาอะไร
จะยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือทันทีอ้างว่ามีลูกพี่เป็นทหารยศใหญ่
แบงค์จะเรียกเอาเงินค่าดำเนินการ แม้ว่าจะถูกเชิดเงินไปเนี่ย
แต่ว่าหลายคนไม่กล้าแจ้งความ บางคนก็กังวลเรื่องจะเสียชื่อเสียง
บางคนก็กลัวจะไม่ปลอดภัยเพราะแบงค์ จะเข้ามาเขารู้หมดนี่ ค่ะ
บ้านช่องอยู่ไหนอะไรยังไงแล้วอ้างว่ารู้จักเสทหารรู้จักคนคนมีสีคนใหญ่คนโต
พฤติกรรมก็คือประมาณว่าจะแอบอ้างว่ามีถ้ามีคนเดือดร้อนอะไรอย่างนี้
เขาก็จะแบบว่าเขาเคลียร์ได้เขามีผู้ใหญ่ที่จะมาเคลียร์เรื่องนี้ให้คุณได้
อะไรอย่างเงี้ยมีคนมาช่วยนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีอาจจะมีค่าดำเนินการ
อะไรบ้างนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยสมมุติพี่เดือดร้อนนะ เนี่ยผมช่วยได้นะ
อะไรอย่างเงี้ยผมผมมีเจ้านายอะไรอย่างเงี้ยแอบอ้าง คนใหญ่คนโต
ลูกพี่เป็นทหารเคลียร์ได้หมดอะไรเนี่ยระดับเส
เรื่องเช็คนี่ก็นี่แหละจะเอาเงินคืนผมไงก็จ่ายเช็คมาแสนนึง
เอาไปวนเข้าอยู่นั่นแหละก็บอกให้รอหน่อยเดี๋ยวตัดยอดเงินให้อะไรอย่างนี้

มีผู้เสียหายอีกคนนึงที่คุณจิรยุทธ์ได้คุยด้วยนะครับ
เขาบอกว่าเขาก็ไม่คิดว่าแบงค์เนี่ยจะกล้าไปก่อเหตุซ้ำขนาดนี้
เพราะมีหมายจับมีคดีติดตัวเยอะจนมาทราบข่าวตอนนี้เขาบอกเขาก็ตกใจเหมือนกัน

เอาเป็นว่าณขณะนี้เนี่ยมันก็พอเห็นร่องรอยนะ
ว่าทั้งห้าชีวิตกับในแบงค์น่าจะอยู่แถวกรุงเทพนี่แหละ
ข้อมูลล่าสุดนะช่วงเที่ยงวันนี้นะฮะ ค่ะ แต่จะใช่หรือไม่ใช่อย่างไร
หรือว่าจากนี้ไปเข้าไปไหนกันต่อเนี่ยเดี๋ยวตำรวจคงไล่ต่อ